คุณผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีหน่อยนี่ก็แม่
คลุ้มคลั่งจากยาบ้าอีกแล้ว ผู้ชายคนหนึ่งฮะคลุ้มคลั่งยาบ้า
เสพยาแล้วหลอน ไปจับป้าของตัวเองนะตัวคนก่อเหตุเนี่ยอายุสามสิบห้า
ป้าอายุเจ็ดสิบสี่จับเป็นตัวประกันเข้าไปขังอยู่ในบ้าน
พอเห็นตำรวจมาพยายามจะเข้าไปช่วยเนี่ยปาดคอป้าตัวเองนะฮะ
แต่คุณป้าเนี่ยอายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะฮะเขาเป็นป้ากับหลานกันเสียชีวิตนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะครับ ในท้องที่ของสพหนองวัวซอ
นี่ฮะที่ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
กู้ภัยเขาก็พยายามมาเจรจาเกลี้ยกล่อม
คนก่อเหตุชื่อนายพิทักษ์อายุ๓๕
คลุมคลั่งแล้วใช้มีดเนี่ยจี้คอป้าตัวเองจับป้าเป็นตัวประกัน
ป้าชื่อนางจิตนามกระโทกอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้ว
บ้านพักอยู่ที่ตำบลหนองบัวบานอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับ คือนายพิทักษ์
เนี่ยเอามีดจี้คอป้าแล้วพาเข้าไปอยู่ในบ้าน
อยู่นานชั่วโมงกว่านะสุดท้ายเนี่ยเขาใช้
มีดเนี่ยปาดคอป้าด้วย นะ ก็เลยต้องบุก
เข้าไป ใช้ไม้งามคุมตัว เพราะว่ามีมีดแต่ว่าก็ถูก
ญาติญาติเนี่ยโอ้โหเขาก็โกรธกันนะฮะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไว้ได้

คือตำรวจเอาไม้งามมาก็คือแรงเขาเยอะมากอะ
ชาวบ้านต้องมาช่วยญาติพี่น้องต้องมาช่วยแต่ก็โดนซะเลยฮะ
เพราะว่าก่อเหตุนี่ถึงขั้นปาดคอป้าตัวเองเสียชีวิตนะครับ
คือป้าเนี่ยถูกมีดเนี่ยฟันเข้าที่หน้าสามแผลปาดที่คอเป็นแผลชะกันด้วย
นำส่งโรงพยาบาลพยายามช่วยเต็มที่แล้วแต่ว่าเสียชีวิตนะครับ
ในบ้านหลังเกิดเหตุมีคราบเลือดติดเต็มไปหมดนะครับที่ห้องโถงชั้นล่าง
ลากเป็นรอยยาวมาถึงหน้าประตูมีดทำครัวยาวประมาณหนึ่งฟุต ตกอยู่ในบ้าน
โอ้โหนี่รอยเลือดโอ้โหนี่มีดเก้าอี้ไม้เปื้อนเลือดก็อยู่แถวนั้น
นี่ฮะเอาไม้บรรทัศน์นี่มาเทียบนะฮะยาวฟุตนึงนะครับ
เช้าที่ผ่านมาครับ พลโนตรีพิษณุอุณหเสรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
มาสอบปากคำผู้ต้องหานะครับทุกผู้ชมครับนายพิทักษ์ผู้ต้องหา
บอกว่าทำไปเพราะฤทธิ์ของยาบ้า ขาดสติ บอกว่าหลอน กลัวคนจะมาฆ่า
ไอ้ที่กลัวคนจะมาฆ่าเนี่ยตัวเองไปฆ่าเขานะฮะ บอกตอนนี้สำนึกผิดแล้ว
ขอชดใช้กรรมในสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไป
กินยานั่นกินยา

ผิดแล้ว ลูกผู้ชายผิดแล้วทำไม
เฮ้ย

ครับ

ขอเข้ามาจะพูดอะไรก็พูด ก็มีศักดิ์เป็นพี่สาวของตัวเองนั่นแหละ

มันแย่ไพ่มันดูไม่ยังเกิด

มาได้หรอกเพราะว่ายายก็ตาย
มาจะพูดอะไรก็พูด พิทักษ์ ไปให้ครับไปครับไปประเด็นครับคิดว่าเหรอครับ มันใหญ่อย่างไพ่มันดูไม่ยังเกิดขึ้นมาได้หรอก

โตเฮ็ดให้หลานผู้หนึ่งน่ะที่ต้องอยู่นำยายน่ะ
โตเฮ็ดให้น้องต้นน่ะมันมีความรู้สึกจังไดหลานกำลังเรียนน่ะ
มันต้องเบิ่งภาพที่ยายนั่งเวลามันเลิกโรงเรียนยายกินข้าวหรือไป
น่าจะคิดถึงเจ้าของให้หลายๆนะบ่แม่นมาสูมาเฮ็ดแบบนี้
หลานก็ไม่ได้ไปหอดมหาลัยของหลานที่เฮ็ดไว้น่ะก็ไปเบิด
พังเขาจะเขาสิผ่านบ่ผ่านอาจารย์สิให้ผ่านบ่ซื้อ

กินยาอะไรเร่งร่งเร่งรากอะไรอีกก็ไม่รู้

ภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีเนี่ย
เดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุด้วยนะครับ
ไปจุดทูบไหว้ศพของ
เคารพศพนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะชาปนกิจศพแล้วนะครับ
หลานชายของผู้ตายบอกว่าบ่ายเมื่อวานนี้นายพิทักษ์
คลั่งถือมีดทำครัวแกว่งไปแกว่งมาอยู่แถวบ้าน
หลานก็พยายามไล่ตามจะคุมตัวจะหยุดให้ได้แต่นายพิทักษ์เนี่ย
วิ่งหนีเข้าบ้าน แล้วเอามีดทำครัวกับมีดพระด้วยวิ่งมาหา
ยายจิต ที่อยู่ที่หน้าบ้าน หลังจากนั้นเนี่ย ก็ลากยายเนี่ยเข้า
ไปในห้องคือตอนนั้นเนี่ยเขาพยายามที่จะไปช่วยกันดึงแล้ว
เข้าไปในบ้าน ทุกคนก็พยายามไปเกลี้ยกล่อมแต่นายพิทักษ์ก็ไม่ให้มายุ่ง สุดท้าย
ต้องแจ้งตำรวจค่ะคือพอตำรวจมาถึงเนี่ยพยายามจะหาช่องทาง
จะเข้าไปนะครับมันมีจุดหนึ่งเป็นหน้าต่างที่ไม่ได้ล็อก
พอจะเข้าไปตรงนั้นเนี่ยเขาล็อกประตูหมดตรงจุดตรงเนี้ย
คือญาติบอกว่าพอนายพิทักษ์เนี่ยหันมาเห็นตำรวจตรงหน้าต่าง
ที่เป็นป้าตัวเองคือแทงเข้าไปแล้วก็ปาดคอด้วย
สุดท้ายเนี่ยโอ้โหกว่าจะเข้าไปคุมตัวได้เนี่ย
คุณยายแกก็สาหัสแล้วแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วทีนี้ยืนแล้วทีนี้เขาก็สู้กับตำรวจ

แล้วทีนี้เขาจะปาดคอยายผมเลยบอกให้ตำรวจถอย
ผมเลยวิ่งมาบานนี้ผมเลยงัดบานนี้อีก
แล้วเขากำลังจะปาดผมเลยบอกให้ตำรวจถอยออกไป
แล้วทีนี้ผมถอยออกไปพอจะถอยออกไปปุ๊บ
ผมเลยวิ่งผมได้ยินยายเสียงยายร้องมันกำลังจะปาด

แล้วทีนี้ผมเลยวิ่งไปหน้าต่างบานนั้นของผม
แล้วทีนี้มันเลยปาดคอยายเลยครับ

เขาขโมยทวดแล้วผมก็ไปด่าเขา

ครับ แล้วทีนี้น่ะเขาเลยมาขอขมาแม่ตอนเย็น
แล้ววันต่อมาเขาก็เลยมาเป็นอย่างนี้เลยครับ
เหมือนเขาแบบสติไปแล้วครับ

มันก็เลยลากต่างคนต่างลากเอาไปเอามา
มันแรงมันเยอะมันผลักยายเข้าไปปิดประตู

เลยว่ามึงจะทำอะไรยายนะ

หลานก็เลยบอกปล่อยนานจนเกินเหตุแล้ว
หลานก็เลยบอกว่าไปห้องผมเลย

พอเข้าไปเสร็จมันจับยายขึ้น

คิดว่านะเพราะว่าได้ยินลูกร้องบอกมาก่อน

นี่มันก็จะทำจะทำลูกชายด้วย
ไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงพอมันทำงาน

ไม่ได้ไปดูนะว่ามันเป็นยังไงมายังไง

ถ้าไม่มีพวกยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย

ท่านผู้ชมครับวันนี้ติก็ไปที่บ้านของนายพิทักษ์ด้วยนะครับ
นายพิทักษ์คนก่อเหตุเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยห้าสิบเมตรเขาเป็นเครือญาติกันอยู่แล้วนะฮะ เป็น บ้านไม้ยกสูงแบบนี้นะครับในห้องนี้มีขวดเหล้าขาวด้วยนะฮะ
มีอุปกรณ์เสพยงเสพยานี่เต็มไปหมดเลย
เนี่ย เขาเลี้ยงนายพิทักษ์มาตั้งแต่ยังเล็กเลยนะ ตอนนี้นายพิทักษ์อายุสามสิบห้ายายจิตอายุเจ็ดสิบสี่แต่เขามีศักดิ์เป็นป้าหลานกัน
คือพ่อนายพิทักษ์เนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่นายพิทักษ์ยังเด็ก
ส่วนแม่เนี่ยเพิ่งเสียชีวิตเมื่อปีกว่า

พิทักษ์เนี่ยมีอาการแบบเริ่มมีอาการ
ทางจิตประสาทแล้วเริ่มหลอนแล้ว
แต่ไม่ยอมกินยารักษาอย่างต่อเนื่องนะทางบ้านเขาก็พาพยายามพาไป
หามงหาหมอพาไปบำบัดนะฮะแล้วไปเสพยาด้วยนะครับ
ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเคยได้ยินเสียงนายพิทักษ์
อยู่ดีก็ร้องนะร้องมั่งหัวเราะบ้าง พูดคนเดียวก็มี
บอกว่าถูกทำคุณสัยใส่ก็มีอะไรอย่างนี้
แต่ญาติญาติเขาบอกว่าก็ไม่เคยเห็นไปทำร้ายใครอะนะ
แม่สุดท้ายก็นี่แหละ คนในบ้านโดนซะเลยทีนี้
โอ้โหน่าสงสารมากนะฮะ
มากกับหลายๆมือได้ยินอีก มันเลยคุณใส่ จ้ะ มันเลยคุณใส่อะ เอาที่บอกว่าอย่าเอาคุณใส่มาใส่ครับ ตอนนั้นเราคิดว่าเขาเป็นอะไรครับคุณแม่ อู้กระจักแล้วนอนในตาเนี่ยบอกนี่บ้าแล้วก็ไม่แต่คิดแบบนี้ล่ะ มันก็บ่สบายใจท่านในกับหลานมาล่ะก็สงสารหลานท่านในกับพี่สาวนี่ก็สงสารพี่สาวก็
ตำรวจก็ไม่ได้คุมตัวไปทำแผนนะฮะ
เพราะว่าตอนที่ไปช่วยกันจับก็โดนจนน่วมไปแล้ว
ก็ไม่ต้องทำแผนแล้วนะฮะตอนนี้แจ้งข้อหาดำเนินคดีแล้วนะครับ
ก็ฆ่าคนตายโดยเจตนา
ส่วนเรื่องต้องไปบำบัดรักษาอาการทางจิตประสาทอะไรหรือเปล่า